มาดูข่าวเกี่ยวกับลุงพลนะครับคุณผู้ชมครับ

เมื่อวานนี้ท่านแถลงข่าวคดีการเสียชีวิต
ของน้องชมพู่แล้วก็เรื่องของการออกหมายจับลุงพล

ชัดเจนเลยไม่ใช่มอบตัวนะจ๊ะ
การตำรวจแห่งชาติแถลงหลังจากที่นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับป้าแตนและทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เพื่อขอเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านยืนยันว่าการออกหมายจับตำรวจดำเนินการตามพยานหลักฐาน
เพื่อเมื่อรวบรวมได้แล้วก็ไปขอดำเนินการไปตามกระบวนการนั่นแหละตามกระบวนการยุติธรรม
ถ้าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจขอหมายจับไม่ได้ส่วนข้อหาก็มันเกี่ยวเนื่องกับพยานหลักฐานนั่นแหละ
มีสามข้อหาอย่างที่บอกไปครับก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี
เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดแก่ศพและสภาพแวดล้อม
ก่อนการชนสูตรพลิกศพจะจะเสร็จสิ้นทำให้การชนสูตรหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลง
ผู้สื่อข่าวถามเลยในการแถลงข่าวผบคะผบคะเป็นการมอบตัวหรือเป็นการจับกลุ่มคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชี้เลยว่าตำรวจมีหน้าที่ของตำรวจ
เมื่อเจอผู้ต้องหาก็ต้องจับชุดสืบสวนแจ้งว่าเป็นการจับกลุ่มตัวครับ
ส่วนจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของพนักงานสอบสวน
หลังจากนี้นะครับก็ได้ส่งไปที่สพกกตูมนะฮะ
ซึ่งเราก็ได้ดูข่าวไปแล้วล่ะนะครับมีเวลาควบคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมง
ถ้ามากกว่านั้นก็ต้องไปขอสารท่านฝากขังนะฮะ
ขณะนี้เนี่ยยังออกหมายจับแค่หนึ่งคน
แต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะดำเนินการต่อไป
ที่ผ่านมาตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่าง
พยานแวดล้อมประจักษ์พยานวัตถุพยาน
ใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์พฤติกรรมศาสตร์

ศัยศาสตร์ในที่นี้ไม่ใช่ว่าไปให้หมอดูว่า
ใครเป็นคนร้ายนะในพิธีกรรมนั้นน่ะ
มันเป็นการกระทำของพิธีทางศัยศาสตร์หรือเปล่า
ตำรวจดูแบบนี้ด้วย ดูด้วยนะฮะ
ว่าไอ้เอาเส้นผมเส้นขนเส้นอะไรเนี่ย

ท่านผอบตรฝากถึงแม่น้องชมพู่

ที่ตำรวจเคยรับปากแม่ไว้

ตำรวจได้ทำตามสัญญาแล้ว

เมื่อเช้านี้เป็นการจับกลุ่มหรือว่าเป็นการมามอบตัวครับ
รับทราบจาก ชุดสืบสวนว่าก็จับตัว

เท่าที่มีก็ได้ข้อหานี้มา

ทำไมมีข้อหานี้ก็ข้อหานี้ ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี
ปัจจุบันที่เราได้ข้อยุติในส่วนของทีมสืบสวนสอบสวน
เราสรุปกันไว้แล้วว่า เอาตรงนี้หลักฐานตามนี้
ไปขอหมายสาร ทีมตำรวจเราเคยรับปากไว้
นะครับว่าจะทำให้ดีที่สุด ก็เราก็เราก็ทำตามสัญญา
นะครับแต่ว่ามันยังไม่จบ มันยังไม่จบ
นะครับเราก็ยังจะทำต่อไปนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวพ่อกับแม่น้องชมพู่
บังคับในอนามัยและนางสาวิตรีวงศรีชานะครับ
ทั้งสองท่านไปที่กองบัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เพื่อไปดำเนินการด้านเอกสารเพื่อยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดมุกดาหาร
ค้านการประกันตัวลุงพลเพราะเกรงว่าหากลุงพลได้รับการประกันตัว
จะมายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานรวมทั้งอาจมีพฤติกรรมข่มขู่คุกคาม
โดยทั้งคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ได้นำพยานสำคัญนะครับ
คือคนนี้เคยถูกลุงพลข่มขู่จะมายื่นกับศาลด้วยไง
นี่ไงสารท่านนี่ไงลุงพลเคยข่มขู่แบบนี้
เนี่ยเป็นคนที่มีพฤติกรรมคุกคามที่ผ่านมาเธอรู้สึกไม่ปลอดภัย
แล้วก็ยิ่งมีคลิปตอนที่ตำรวจควบคุมตัวลุงพล
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่แม่เห็นว่าลุงพล

นี่ไงนี่ไงลุงพลเป็นคนพฤติกรรมแบบนี้ไง

และยังเป็นพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับที่ลุงพลบอกว่าจะไปมอบตัวด้วย

แฟนคลับลุงพลเชิญที่หน้าจอทีวีฮะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลุงพลชัยพลวิพานอนคุกคืนแรก
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาติดตามคุณคารินกมุตโยธินนะฮะ
สดมาจากโรงพักกกตูมจังหวัดมุกดาหารครับ

บรรยากาศตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมนะครับ
เมื่อคืนเป็นคืนแรกนะครับที่นายชัยพลวิพาหรือลุงพลนะครับ
ได้ ถูกควบคุมตัวอยู่ภายในห้องขังของสถานีตำรวจภูธรกกตูม

ยังไม่มีครอบครัวหรือภรรยาของนายชัยพลนะครับเดินทางมาเยี่ยม
แต่จะมีนะครับที่เมื่อกี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้พูดคุยก็คือคุณป้าจิ๋งนะครับ
คุณป้าจิ๋มเนี่ยเป็น ญาติของนายชัยพลนะครับ
และเป็นคนแรกที่เดินทางมา วันนี้เดินทางมาเอาอะไรมาให้ลุงพลครับ
ข้าวผัดไข่ดาวจ้า

อันนี้คือเป็นของโปรดของลุงพลอยู่แล้วหรือเปล่าครับ

เป็นคนแรกอันนี้คือคุณป้าจิ๋มเป็นเป็นญาติของลุงพลด้วย
จะรับเลี้ยงอาหารผู้ต้องหาโรงพักกกตูม
ก็คือมันเป็นปกติแล้วหยุดอยู่แล้วที่ ตอนช่วงเช้าจะมีการส่งอาหาร ซึ่งคุณป้ามีความสนิทกับลุงพลด้วยใช่ไหมครับ อืมอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ อืมโอเคครับ ครับ จ้า จ้า จ้า ค่ะกำลังขึ้นค่ะ จ้า
คุณประหญิงนะครับก็เป็นเป็นญาติเป็นญาติของทางนายชัยพลด้วยนะครับแล้วก็ซึ่งปกติแล้วนะครับของสถานีตำรวจภูธรกกตูมนะครับก็

เลี้ยงข้าวผู้ต้องหาในมื้อเช้านะครับ
ซึ่งอาหารที่นำมาก็จะเป็นข้าวผัด
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ

ว่าจะเดินทางมาพร้อมกับคนสนิทในครอบครัว
รวมถึงลูกทั้งสองคนของนายชัยพลนะครับ
ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาทีมข่าวได้รับรายงาน
จากตำรวจที่ควบคุมอยู่ที่ด้านบน
ว่านายชายพลไม่ได้มีท่าทีวิตกกังวลหรือเครียด

ของสถานีตำรวจภูทรกกตูม
เป็นอย่างดีนะครับและตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะตื่นแล้ว
ซึ่งตอนนี้ป้าจิ๋งก็คือขึ้นไปบริเวณทางด้านบนแล้วนะครับ
ซึ่งลุงพลก็จะได้ทานข้าวเป็นมื้อแรกนะครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีญาติญาติทยอยเดินมา
ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับ
ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมนะครับ
ก็จะมีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์นะครับ
ที่ผู้ชมจะเห็นได้ก็จะมีการเฝ้าเกาะติด
รายงานความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ
ว่าความเคลื่อนไหวตลอดช่วงเช้าและทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ

ช่วงเวลาเกือบเกือบห้าทุ่มนะครับ
ทางนางสมพรหรือป้าแตนนะครับ
ก็ได้ มา พร้อมกับนายชัยพลด้วยนะครับ
แล้วก็เดินทางกลับไปในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

เพราะเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ซึ่งป้าแตนเมื่อวานได้เปิดเผยกับไทยรัฐนะครับ
ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรมาก
แล้วก็คอยที่จะให้กำลังใจนายชัยพลอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งวันนี้นะครับคาดว่าในช่วงเวลาสิบนาฬิกานะครับ
เดี๋ยวนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับ
ว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับตัวของนายชัยพลนะครับ
เนื่องจากข้อกล่าวหาที่ได้รับแจ้งนะครับ
ไม่ใช่ข้อหาว่านายชัยพลนะครับ เป็นคนฆ่าน้องชมพู่นะครับ
แต่มีความเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งถูกแจ้งด้วยกันสามข้อหานะครับ
ก็คือข้อหาพระผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดานะครับ
แล้วก็ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีจนถึงแก่ความตายนะครับ
และข้อหาที่สามนะครับก็คือกระทำใดเกี่ยวกับศพนะครับ

ซึ่งสามข้อหานี้นะครับทางทนายสิทธาได้ให้ข้อมูลไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ว่าเป็นข้อหาที่ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับนายชัยพลเช่นเดียวกันนะครับ
นายชัยพลก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
ตูมอีกหนึ่งคืนและก็จะมีการส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารในวันศุกร์ที่สี่มิถุนายนนี้นะครับ
ซึ่งวงเงินประกันนะครับเบื้องต้นนะครับที่ได้รับข้อมูลมาคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาท
ซึ่งเมื่อวานนางสมพรได้บอกกับทีมข่าวแล้วนะครับว่ามีการเตรียมไว้ทั้งหมดแล้วนะครับและก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะครับของนายชัยพลว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับ
เดี๋ยวอีกสักพักนะครับก็จะมี ทางครอบครัวและญาติญาติโดยเฉพาะ นางสมควรนะครับและตาชาญนะครับหลาโพนะครับซึ่งเป็น พ่อตาและแม่ยายของลุงพลก็จะเดินทางมาเยี่ยมนะครับนี่จะเห็นได้ว่าก็จะมีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์นะครับที่เราจะเห็นได้จนชินตานะครับว่าจะมีการพักอาศัยอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของนายชัยพลนะครับก็เดินทางทยอยเอาของ เอาอาหารมาให้นายชัยพล
ที่ผ่านมานะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องมาจับตาดูว่าทางครอบครัวจะมีการเดินทางมาในช่วงเวลากี่นาฬิกานะครับแล้วก็มาฟังขยายความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของ ดี เอ็น เอ ที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายชัยพลเลยครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมครับ ขอบคุณครับคุณคลินฮะนี่สดมาจากสถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหารนะครับ บรรยากาศมันดูเงียบเงียบเหงาเหงา ครับอืม
ก็จะมีญาติคนที่รู้จักกับลุงพลจะมีบรรดาพี่ๆยูทูบเบอร์ที่เอาขนมเอาอาหารไปเยี่ยม
เอาแล้วถ้าคนอื่นจะไปแจ้งความที่โรงพักเนี่ยเห็นเขาขึงอย่างนี้เขาจะมีศูนย์อยู่ใกล้ๆให้ไปทำธุรกรรมตรงนั้นแทน
ก็สู้ทุกอย่างค่ะ สู้ทุก อย่าง เหมือนที่ป้าเคยบอกไว้นะคะ แต่ว่า
ที่บางทีมันเหมือนเหมือนน้ำตามันจะออกอะเนอะ
เพราะว่ามันขอบใจแล้วมันก็ขอบคุณ
แล้วก็ความความอึ้งที่เราเจอมานะคะ
มันหาคำบรรยายในคำว่าขอบคุณไม่ได้นะคะ
พอมาถึงก็คือทุกอย่างเพื่อนเตรียมพร้อมหมดเลยนะ
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็เตรียมหลักประกันอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
ถ้าหากว่าเราอยู่ลำพังมันคงไม่มาถึงวันนี้นะคะมันคงแบบอยู่ได้ไม่ถึงวันนี้
จริงคิดไว้ว่าถ้า มันมีหมายอะไรนี้มาที่ลุงนะ
คิดว่าเราคงไม่ไม่ไม่คือจะเหลือเหลือใครบ้างเนาะระวังอย่างนี้นะยูทูบเบอร์ก็จะกลับบ้านหมดแล้วบ่เนาะอะไรอย่างนี้นะ
เป็นอะไรที่ที่กลับมาที่สพกกตูมก็แล้วก็
อยู่ที่มุกดาหารนะคะบรรยากาศมันก็เหมือนเดิมนะคะมันก็
อบอุ่นเหมือนเดิม
สู้ต่อไปค่ะเพราะว่า เราก็คือคนคนหนึ่ง
เราก็จะหาความยุติธรรมกลับคืนมาให้ตัวเอง
อืมคิดว่าความยุติธรรมมันน่าจะมียังมีอยู่นะ
จะหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าความยุติธรรมเนี่ยยังคงมีอยู่

นี่คือความอัดอั้นตันใจและคือการระบายครั้งแรกของป้าแตน
เมื่อวานนี้แกบอกว่าสองความรู้สึกในอารมณ์เดียว

บรรดาเอฟซีทั้งหลายส่งกำลังใจแบบท่วมจริง
แม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยถึงแม้ลุงพลอยู่ในคุกแล้วนะ

คือชื่นชอบก็ยังคงให้กำลังใจป้าแตนให้กำลังใจลุงพลอยู่อย่างสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ คนจะรักอยู่ในคุกเขาก็รัก
ใช่ยังรักไม่เสื่อมคลาย ค่ะ